ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพบว่ามีข้อมูลคือมีข้าราชการ
แล้วก็มีนักการเมืองระดับชาติบางคน
นะครับบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนในพื้นที่จังหวัดกระบี่
แล้วก็เตรียมลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบปลายเดือนนี้แล้ว
นะครับ นายศักดาวิเชียรศิลป์รองอธิบดี
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
และพันเอกพีรวัตรแสงทองครับ
โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ร่วมกันแถลงข่าวการทวงคืนผืนป่าชายเลน
ที่ถูกลุกล้ำในพื้นที่ป่าชายเลนทั้ง ยี่สิบสี่ จังหวัด
โดยขณะนี้สามารถทวงคืนได้แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่
โดยระบุว่าเมื่อพบผู้บุกรุกป่าชายเลนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มายืนยัน
จะดำเนินคดีทันทีตามมาตรา หกสิบเอ็ด
และหากพบว่ามีข้าราชการเข้ามาช่วยเหลือออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ถูกต้อง

และเอกสารนั้นจะถูกเพิกถอนทันทีครับ
สำหรับพื้นที่ที่ยึดคืนมาได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
นายทุนทำนากุ้งและผู้ครอบครองส่วนใหญ่ก็จะเป็น
นักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ

และในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
จะลงพื้นที่ตรวจสอบผืนป่าชายเลนในจังหวัดกระบี่
ซึ่งมีนักการเมืองระดับชาติอักษรย่อคือ
สอเสือสอสาราและพอพานอยู่เบื้องหลังครับ
ในขณะที่นายทวีศักดิ์อินพรมนายอำเภอดอนศักดิ์และนายอภิชัยเอกวนากุลนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สี่
นำกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเลนดอนศักดิ์
ในพื้นที่หมู่ที่ เก้า ตำบลดอนศักดิ์ อำเภอดอนศักดิ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
โดยตรวจสอบแล้วพบว่าเนื้อที่ป่าชายเลนประมาณ สองร้อย ไร่
ถูกบุกรุกทำนากุ้งแต่ไม่มีผู้แสดงตัวเป็นเจ้าของ
เจ้าหน้าที่จึงถ่ายบันทึกพิกัดเพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินคดี
หาตัวผู้กระทำความผิดต่อไปนะครับ